ไปจามหน้า แล้วโอ้โหคุณผู้ชม กรามหักเลย แล้วหลังจากนั้นนะนะ อ่าฮะ ครับครับ
ก็เอาคุณลุงเนี่ยคุณลุงคนนี้นะนะไปฝังซึ่งตอนนั้นคุณลุงยังไม่ตายนะ

โหดหลายจุดเหมือนกันนะคุณนะ

คือฟันใครก็ได้ที่เป็นชาวบ้านที่ผ่านมาเจอเขาเนี่ย

นี่ไงคุณลุงคนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบเอาซวยไปเลย
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพตรงที่ฝังหน่อยคุณผู้ชม
หลายคนตอนเห็นนะเอาจริงคิดในใจว่า
ลุงตายแล้วแน่ๆสภาพแบบไม่ไหวแล้วอะค่ะ โดยดูสภาพของคุณลุงหน่อยนะคะ
นายคำพาคำปิวอายุห้าสิบสามปี
เนื้อตัวของคุณลุงเนี่ยเต็มไปด้วยดินโครน

มีสภาพคุณลุงไหมฮะตอนที่ช่วยเหลือออกมาจากหลุม
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ย

โอ้โหคิดว่าลุงแบบตายแล้วอะ

มันอ่อนแรงไปหมดเลยโดนดินต่างเนี่ย

จุดที่เกิดเหตุมันอยู่ตรงริมห้วย
หนองโนที่หมู่บ้านซำป่าหัน

แต่ตอนเกิดเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะ
ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่าย
ก็พอช่วยเหลือคุณลุงมาได้นะลุงคำพาคำปิว
ก็ต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ดูหน้าคนที่ทำหน่อยละกันค่ะ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
นายธีรวัตรโคตรสุโนหรือว่าในต้น
นี่ภาพนี้ตอนที่ไปเจอ
คุณลุง นอนอยู่ คุณ เห็นไหมมองแบบนี้คุณสืบสกุลยังมองไม่เห็นเลย เออเออนี่ภาพนี้ให้ ดูหน่อย
ไหนคือคน เห็นไหมคะ
ช่วงลำตัวนะโผล่ออกมาแล้วน่ะเป็นข้างล่างน่ะเป็นขา
สภาพลุงเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้
คือในต้นวัยสามสิบเอ็ดปีคือเขาหนีเข้าไปในป่าช้า
ในหมู่บ้านนี่แหละห่างจากจุดที่ฝังลุงเอ่อลุง
คำพาเนี่ยประมาณ สองโลตำรวจไม่ใช่จับตัวได้ง่ายๆนะ ต้องล้อมจับประมาณสักสองชั่วโมงกว่าถึงจะจับตัวในต้นได้อะค่ะครับอือฮึ
แล้วต้นเนี่ยสภาพก็เมายามานั่นแหละพูดจาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วตำรวจก็บอกอะต้น
ไปไปโรงพักกู่แก้วไปสอบปากคำหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนจะมาเกิดเหตุ ที่เอาอะไรนะจอบ อะ เออมาฟันหน้าของลุงคำพานะนะ ในต้นน่ะเขาคุ้มคลั่ง อืม จอบ อืม ครับ
ไล่ทำร้ายทุกคนในหมู่บ้านเลย ไล่ไปเรื่อยเจอใครก็กะว่าจะทำร้าย
ใช่ผมถึงได้บอกไงคือไม่มีศัตรูนะแต่ว่าเขาเจอหน้าชาวบ้านคนไหนเนี่ย
เตรียมจอบไว้จะฟันทันทีเลยอะ แล้วจังหวะนั้นลุงคำพาหาปลาอยู่อะคุณ
ซวยไปเลยอะโดนต้นพุ่งเข้ามาทำร้าย
ส่วนพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือลุงคำพาเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายทวินพาไปดูจุดที่ต้นเอาลุงคำพามาฝังตรงนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนพักเที่ยงตอนนั้นคือเขาเกี่ยวข้าวกันอยู่ก็พัก
แล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้านบอกเฮ้ยมีคนฆ่ากันฝังดิน
ตัวของพลเมืองดีน่ะลุงทวินรีบไปดูตรงริมห้วยเลย
เห็นว่าต้นมันยืนอยู่เดินอยู่ใกล้หลุมค่ะ

แล้วก็ในหลุมมีร่างของคุณลุงคำพาแล้วนะคุณนะ
โผล่มาแค่ขา เออโผล่มาแค่ขาแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าลุงคำพาตายหรือไม่ตายเนี่ยนะ
ใช่ก็เลยตะโกนไปว่าไงบอกเอ้ยหยุดเถอะอย่าไปทำเขาเลย
ต้นมันตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมให้ผมฆ่าเขาเถอะ
นี่ตะโกนมาแบบนี้หลังจากนั้นต้นก็ถือมีดถือจอบเดินหนีหายเข้าป่าไปเลยนะ

ตอนนั้นตัวคุณถวินเห็นนะรีบเลยรีบพุ่งไปช่วยเลยค่ะ
คือลุงทวินก็ไม่รู้นะว่าคนในหลุมเป็นใครนะตอนนั้น

จะเหลือแค่ขาโผล่ออกมาเหลือแค่มือโผล่ออกมา
และทีนี้คุณลุงก็ไม่รู้ว่าตายหรือยังตายหรือยัง
คุณลุงทวินไปจับมือร่างนั้นเขย่า
แล้วลุงอะแบบยกแขนขึ้นแล้วก็ปล่อยอะค่ะ
ปรากฏว่ามือมันไม่ต้านแรงปกติถ้าเกิดคนมีชีวิตคือจะแบบ

แต่เนี่ยมือร่วงมือร่วงใช่ไหมแต่สักพักหนึ่งร่าง
ร่างนั้นนะเหมือนกระอักขึ้นมาอย่างนี้

อันนั้นคือเหมือนกับเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วจริงนะ
ทีนี้ลุงทวินก็เลยต้องรีบขุดร่างขึ้นมาเลย
ปรากฏเป็นร่างของคุณลุงคำพาคุณ

ลุงคำพาเป่าปากฟู้ออกมาได้ยินเสียงหายใจเฮือกหนึ่ง

เรียกชาวบ้านอะไรต้องมาช่วยแล้วนะฮะ
แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่โอ้โหแต่บาดเจ็บหนักนะคุณนะ

คุณผู้ชมฮะลุงทวินบอกว่าถ้าลุงช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ
ถ้าเดินไปถึงจุดตรงที่เป็นหลุมแล้วก็ไล่ผู้ก่อเหตุไปไล่นายต้นไปไม่ทันเนี่ย
แค่นาทีเดียวเนี่ย ลุงคำพาก็อาจจะถูกฝังแล้วก็หมดลมหายใจก็ได้

จริงและอย่างลุง ทวินตัดสินใจถูกลองไปยกดูซิยกดู ซิแล้วก็ลุงคำพาเขาออกมาอย่างเงี้ย ใช่ เออใช่ค่ะ
ทางนายคำศรีกับนายบุญรอดพานักข่าวไปดู

เป็นพวกกองทรายแล้วก็เจอพวกรอยเลือด

ทีนี้ก็สาธิตด้วยนะการช่วยลุงคำพาทำยังไง
เพราะว่าตัวของนายคำศรีเนี่ยนายบุญรอดเนี่ยนะ
ยกขาของลุงอะออกมาจากกองทราย ครับ
ส่วนนายคำศรีตักน้ำล้างหน้าลุงคำพาพูดมาแบบนี้
ไม่ตายแล้ว หลังจากนั้นค่ะ คือคือก็ต้องช่วยชีวิตแหละ
เอาตัวออกมาค่ะช่วยลุงได้แล้ว ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุนะนะ
ตัวในต้นในต้นคนที่ใจโหดใจเฮี่ยมเนี่ยนะ
เขามาสั่งเหล้าที่ร้านแล้วก็มีการเอะอะโวยวายด้วยนะ
บอกว่าไงรู้ไหมเทวดาสั่งให้มาฆ่าปาดคอวันนี้
เอาจอบไปแบบจะปาดคอคนอื่นเขา
เทวดาสั่งนี่คือเทวดายาเสพติดนะ
เอาหนังสติ๊กยิงรถกระบะข้างร้านอีก

ชาวบ้านบอกว่าต้นเนี่ยมันเที่ยวแบบไปจอด รถอะไรเนี่ยอยู่ตรงทางเข้าบ้าน

ต้นมันเสพยาป่วยจิตเวท
ถ้าชาวบ้านวิ่งหนีไม่ทันก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วที่ต้นชอบเสพยาก็คือเสพทั้งอะไรอะ
ยาบ้าเหล้าขาวกัญชามันคลั่งไปหมดเลย
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจบอกนะคะว่าต้นเนี่ยสารภาพว่าทำร้ายร่างกาย
ลุงคำพาจริงไม่เคยรู้จักลุงมาก่อนแหละ
แต่ทำไปเนี่ยจำใครไม่ได้เลย
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความสาหัสเนี่ยนะคะ
แล้วต้นเนี่ยไม่ทำแผนก็ลือกันด้วยว่า
เอ๊ะถ้าเกิดตำรวจปล่อยตัวมาจะยังไงต่อนะ
ชาวบ้านเขากลัวกันเอาตำรวจสร้างความมั่นใจ
ให้กับชาวบ้านหน่อยนะคะคดีนี้นะคะ